วิ่งเข้าสวนชาวบ้านจีวอนปลิวเลย

หาหนะครับเอิ้นหาเนี่ย หลวงพ่อ ออกมาเด้อ หลวงพ่อ มึงโทรศัพท์ มึงยังดอกนี้เงินไปแล้ว เงินห่างเอาเด้อ เออ บ่ได้สูบ ตรวจก็ได้ บ่เอาดอก สูบหมดหลายปานไหนแล้ว นี่รถกิน
แล้วนะคะตำรวจสพดอนหว่านฝ่ายปกครอง
จับกลุ่มตัวพระทวีเทียนคำอายุห้าสิบห้าปี
ก็จับได้กลางทุ่งกลางสวนนี่แหละ

เพราะว่าได้รับแจ้งจากพระวัดบ้านหนองแสง
ที่ตำบลโคกก่ออำเภอเมืองมหาสารคาม
ว่าพระทวีนี่แหละที่มาหลอกเอาตังค์กับพระด้วยกันน่ะ
ในระแวกตำบลโคก่อเนี่ยค่ะแล้วก็กลับมาอีกแล้ว
ตอนแรกนะเจ้าหน้าที่มาถึงที่วัดปั๊บพระทวีเห็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
วิ่งแบบสับขาอย่างไวอะคุณผู้ชมออกจากวัดด้านประตูข้างนะ
วิ่งเข้าไปบ้านชาวบ้านแล้วก็วิ่งหายไปในสวนกล้วย
กระบะแดงที่ขโมยมาทิ้งเอาไว้อยู่ในวัด
ทีนี้ถามเจ้าหน้าที่ที่ออกตามตัวเดินตามสวนถามชาวบ้านไปเรื่อย
คือเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามถามแหละเจอพระรูปนี้ไหมเอาภาพให้ดูนะคะ
เวลาผ่านไปคือน่าจะนานสักพักหนึ่งพระทวีก็ทนไม่ไหวออกมามอบตัวกับตำรวจ
ทีนี้ นิมนต์เจ้าคณะตำบลมาเลยค่ะมาศึกเพราะว่าพระทวีที่ตอนนี้เป็นนายทวีเนี่ย
เขามีคดีติดตัวหลายท้องที่เลยนะคดีอะไรบ้างอะอนาจารย์ลักทรัพย์ยักยอกทรัพย์
โอ้โหทีนี้ก็เลยต้องเอาตัวไปดำเนินคดีนะคะ
ส่วนท่านเจ้าอาวาสวัดหนองโจทย์พระคมสรรวิสุทธโธ
ท่านเล่าให้ฟังบอกว่าปีที่แล้วนะ
วัดอัตมาก็โดนโดนในทวีนั่นแหละโดนพระทวีนั่นแหละ
มาหลอกว่าจะเอารถมาบริจาคให้กับวัด
ขอค่ารถหน่อยหมื่นนึงแต่ว่าค่ารถยังไม่ต้องจ่ายก็ได้
ขอค่าน้ำมันสามพันกับค่าแรงที่หลานจะขับรถมาส่งให้
พันหนึ่งอะสามพันค่าน้ำมันค่าแรงขับมาพันหนึ่งสี่พันขอแบบนี้
แล้วอาศัยความเป็นพระเนี่ยไปหลอกเอาลอตเตอรี่ของชาวบ้านไปสิบกว่าใบ

หลวงพ่อบอกว่าไม่คิดเลยว่าพระจะมาหลอกพระกันเองแบบนี้
ทีนี้รองนายกอบตโคกก่อเนี่ยบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าพระทวีเนี่ย
หรือนายทวีเนี่ยนะเขามีประวัติหลอกพระในตำบลโคก่อ
แล้วก็ข้างเคียงหลายพื้นที่แล้วบางวัดโดนไปห้าพันบ้าง
วัดก็โดนไปสองหมื่นบ้างบางวัดก็โดนหลอกซื้อโทรศัพท์ปลอม
เอ้าถ้าอย่างนี้เนี่ยคดีเก่าทั้งอนาจารย์ลักทรัพย์ยักยอกทรัพย์
ก็ยังมีเจอคดีใหม่ไปอีกเพียบอะนะคะตอนนี้ศึกเรียบร้อยค่ะ ครับ